บรรยากาศการท่องเที่ยวที่หาดเล็กในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เขาหลักลำรู่จังหวัดพังงาคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เข้ามาทำกิจกรรม
ท่าเทศหัวหน้าอุทยานเขาหลักลำรูอำเภอตะกัวป่า
จังหวัดพังงาเผยว่าการท่องเที่ยวคึกคักเป็นอย่างมาก
ทางอุทยานจึงจัดทำโครงการขยะคืนถิ่น โดยจะทำถุงผ้าสกรีนรูปเต่า
ปะการังสวยงามแจกให้กับนักท่องเที่ยวที่กลับจากหาดแล้วนำขยะทั้งพลาสติกหรือว่าขวดมาด้วย
หากนำติดมือมาแล้วก็คืนให้กับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจกถุงผ้าให้
ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี อีกทั้งชายหาดก็สะอาดปราศจากขยะอีกด้วย
นอกจากนี้ทางอุทยานยังพร้อมรับนักท่องเที่ยวหากต้องการมาพักผ่อนก็จะมีทั้งร้านอาหารและห้องพักไว้บริการ
โดยห้องพักทุกหลังสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา